สวัสดีครับ

ใช่ครับ แองจี้หล่อนใส่อะไรบนหัว หล่อนใส่อะไรบนหัว สวัสดีค่ะ กำลังรวมคะแนนอยู่คุณแม่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่ไงคุณแม่ หัวคะแนน อ๋อเหรอ ยังรวมไม่ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วเมื่อไหร่จะครบร้อยลูก

กำลังรวมกันอยู่เห็นไหมฝั่งนู้นมีหนึ่ง

ถ้าสมมุติเราก่อนเข้ารายการเราจะเห็นว่าบัตรนิวซีแลนด์ที่คนก็พูดถึงกันมาคือการเลือกตั้งล่วงหน้า

วันนี้กรกตเขาประกาศยุติไปว่าเป็นบัตรเสียทั้งหมดแล้วนะฮะ

บางคนอยู่ไครเชอร์บางคนอยู่อะไรก็แล้วแต่

เธอเห็นไหมฮะทางคุณสุเมฆ

คุณสุเมฆเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าไม่ได้ความผิดที่เขานะ

แต่แน่นอนการบินไทยไม่ได้มีหน้าที่ที่จะส่งให้ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหน เหมือนกับเราส่งคาโก้เราก็ต้องไปรับของ โอเค

เอาเธอก็หล่อนเขียนไว้

แต่คุณแม่มีแบ็คแล้วไงตอนนี้ บ้านคุณแม่เปลี่ยน พูดไม่ได้เดี๋ยว

ที่ประชุมกกตวันนี้นะฮะมีมติเอกฉันท์อ้างอิงมาตราหนึ่งหนึ่งสี่ ครับ
ที่มาไม่ทันเขาใช้ว่ามาไม่ทันนะฮะนับคะแนนเป็นบัตรเสียทั้งหมด
เป็นบัตรเสียทั้งหมดแล้วก็เตรียมตั้งคณะกรรมการ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงของสาเหตุในต่อไป
คนเขาถามว่าถ้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่เรานับกันไปเสร็จแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เออคุณ

ไปติดตรงไหนหนูงงมากแม่หนูก็งงถามหนู
ว่าทำไมถึงนับไม่จบสักที แล้วมันทยอยมาไม่ทันนาที
คนมาเลือกตั้งเนี่ยสามสิบกว่าล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คืออีกล้านกว่าคะแนน

ที่บอกว่าการนับคะแนนปกติจะต้องเราจะได้เห็นว่าเราจะได้

หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถูกต้องไหมปีนี้เป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันว่า การนับคะแนนสองวัน
ผ่านไปก็ยัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย จนถึงณบัดนาว ไม่รู้สักที

ทุกคนอยากจะไปคุยกับนายก
นายกรัฐมนตรีหรือบางคนก็ใช้คำว่าว่าที่นายกด้วยซ้ำไป

แองจี้ ว่าที่นายก

นะหนูไหวตัวทันไหม เกือบแล้วเกือบจะหลุดแล้วเนี่ย

เขาบอกตามกฎกติกามารยาทว่า

แต่ในขณะเดียวกันอีกพักหนึ่ง
เขาบอกอ้าวคะแนนดิบของเขา
อะ สูงสุดเขาจะต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลสิ ได้เยอะกว่า นี่มันออก

ไม่สุกไงไม่ได้ถูกไหม มันต้องไปคะแนนสุก อะไรนะ อะไรนะ คะแนนดิบอยู่ ไม่ได้ สุกก็ยัง

เราทำข้อสอบเหมือนกันเนี่ยเกรดเฉลี่ยเราสูงกว่าเพื่อน
แต่ปรากฏว่าเพื่อนไปขอคะแนนดิบจากครูทุกวิชามาแล้วบอกว่า
ครูหนูได้คะแนนดิบเยอะกว่าเพื่อนทำไมหนูได้ไปที่หนึ่งทำไมหนูได้ที่สองล่ะ

ที่เขาเลือกเนี่ยเขาเลือกใครเขาเลือกลุงตู่

เดี๋ยวไม่เข้าใครก็เข้าสักคนหนึ่งแหละถ้าเข้าสักคนหนึ่ง เขาก็ต้องเลือกเบอร์ที่เขาชอบ อุดม
จบ อุดมการณ์ของฉันชัดเจน เขาชัดเจน
โอเคครับภายหลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมผลปรากฏว่าเหลือเพียงสองพรรค
ที่จะเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลถ้าเราไปดูทางเพื่อไทย
อนาคตใหม่ที่เรียกว่ามาแรงเหลือเกินเนี่ยร่วมมือกับเพื่อไทยแน่นอนแล้ว
โดยที่คุณธนทรเขาก็ยืนยันเหมือนเหมือนเดิมเอานี่ภาษาชาวบ้าน

ตัดสินใจแล้วในขณะพลังประชารัฐ
เนี่ยเขาก็บอกว่าวันนี้ประเด็นของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยเขาลองดูความเป็นไปได้ว่า
ในการจัดตั้งรัฐบาลของพลังประชารัฐ

ของเพื่อไทยได้ร้อยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์

ไม่มีปาร์ตี้ลิสต์เพราะโคต้าสอสอเต็มไปแล้ว

คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ไม่ใช่สอสอแล้ว

แต่ในขณะเดียวกันพลังประชารัฐได้เก้าสิบเจ็ดที่นั่ง
เพราะฉะนั้นพลังประชารัฐก็จะเหลือ
สสปาร์ตี้ลิสต์อีกประมาณสักยี่สิบกว่าคน นะฮะ

ทุกพักคุณอภิษฎก็เคยออกมาพูดเหมือนกันได้เห็นจำได้ไหมฮะ ใช่
เราหยุดเกรงใจ ผมไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมน

ถูกต้องถูกต้องไหมอันนั้นก็คือจุดยืนพักประชาธิบัตย์ที่ก่อนมา
คุณหนูอนุทินชาญวีรกุลนะก็คือลูกชายของคุณหนูที่หล่อแซ่

เป็นแฟนกับหล่อสิ เป็นแฟนน้องเพลง
เป็นแฟนน้องเพลงลูกนันทิดาแก้วบัวสายเนี่ย
เขาต้องการนายกรัฐมนตรีที่มาจากสอสอ

แต่คุณสุนารัฐเป็นคาดิเดตนายก

เขาไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยสักคนหนึ่งเพื่อไทยเนี่ย

วันนี้คนเขาก็เลยจะถามว่าอ้าวแล้วราศีนายกคนใหม่เนี่ยฉันจะต้องอยากจะรู้เหมือนกัน

เรามาดูวันนี้ไทยรัฐขอรวบรวมจากไทยรัฐออนไลน์

ถ้าวันนี้พลังประชารัฐ เป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล ครับ อืม
ขอย้ำอีกทีหนึ่งกรกตจนถึงหน้าบัตรนาว
ข่าวใส่ไข่เข้าตอนหกโมงยี่สิบก็ยังนับได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
ลังประชารัฐเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดที่นั่ง
แน่นอนว่าไม่ได้เสียงสอสอข้างมากแน่นอน

ที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
งานนี้จะต้องดึงใครมา

ภูมิใจไทยเขามีใครเขามีสามสิบเก้าที่นั่ง

เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยก็จะอยู่ที่ห้าสิบกว่าที่นั่ง
เป็นแนวร่วมทางด้านประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์เขามีอยู่สามสิบสามที่นั่ง
เพราะฉะนั้นเขายังมีสิทธิ์ปาร์ตี้ลิสต์อีก
ก็รวมแล้วอีกห้าสิบกว่าที่นั่งนะฮะ

กลัวมากเลยเวลาที่อ่านข่าวอย่างนี้ ปชหนึ่งไหม เขามี

จับมือกับ ชาติไทยพัฒนา

แต่ของคุณสุเทพเนี่ยเขามีแค่หนึ่งที่นั่ง

ก็จะส่งพักยี่ห้ออย่างที่บอกแหละฮะ
ว่านั่นก็คืออีกหนึ่งตัวแปร

เขาต้องมารวมกับทางของทางฝั่งของ

ฝ่ายของเพื่อไทย นะฮะ

เขามีอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่งเนาะ ร้อยสามสิบเจ็ด
บางคนบอกร้อยสามสิบแปดด้วยซ้ำไปบางบางบางบางจุดบอกร้อยสามสิบแปด

คุณธนทรจากตอนแรกทุกคนประมาทหมดเลย
ว่าคุณธนทรไม่ได้ไม่ได้เขต

สรุปแล้วธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ไม่ได้เขตภาคเดียวคือภาคใต้

กวาดหมดขอนแก่นที่แม้กระทั่งขอนแก่นเป็นที่ของเพื่อไทยแท้

วันนี้ขอนแก่นเนี่ยอนาคตใหม่ยังได้มาเลยแองจี้
ครับ เพราะฉะนั้นมันตอบตอบโจทย์ว่านี่คือพลังเสียงของคนรุ่นใหม่ นะครับ

อะไรอะเอ้า พูดอยู่คนเดียวตอน

คุณมิ่งขวัญมาอยู่หกที่นั่งอยู่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องตอนนี้ว่าไทยมันจะต้องให้ได้สองร้อย
ก็คือรัฐบาลยังไม่เสถียรภาพด้วยซ้ำไป

จะต้องรวมกันยังไงก็ได้ให้สองร้อยเจ็ดค่า
คนที่จะเป็นรัฐบาลเนี่ยจะต้องได้สองร้อยเจ็ดสิบ

เพราะฉะนั้นบัญชีรายชื่อเราจะต้องรอเมื่อไหร่
รอจนกว่า กกต.เก้าพฤษภาวันบอกว่าอ้าว

เก้าพฤษภาค่อยรู้ มันไม่มันจะหมดเวลา
มันไม่รอนิด

เพราะปีนี้น้ำน้อย นะฮะอย่าไปสาดเยอะใจเย็นๆใจร่ม ใช่ใช่
หลังหยุดสงการค่อยมารู้กันว่าอีกห้าเปอร์เซ็นต์จะไปที่ไหน
ได้เหรอ ก็มันเกิดขึ้นแล้วอะ
เอาพนักงานเขาอาจจะหยุดแล้วก็ได้ค่ะ
เขาจะหยุดอะไรกันเป็นเดือน นับนับอยู่ยังหยุดได้เลย
มีการแฮ็กข้อมูลไม่เห็นเหรออะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้น
สนุกอะ ถ้าพรุ่งนี้มดดำไม่ได้อยู่ในรายการข่าวใส่ไข่
พรุ่งนี้มาหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวหรอก

เดี๋ยวหนูจะไปต่อสู้เพื่อพี่เองค่ะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ้ามดดำไม่อยู่
พวกเราก็น่าจะอยู่กับมดดำแหละ โดน

ขณะเดียวกันเพื่อไทยตอนนี้ได้หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดที่นั่งนะ
อาจจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บวกบวกก็คือเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ที่เขาคิดกันอยู่
ก็เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลก็จะจับมือกับอนาคตใหม่นะฮะ

รวมกับพักภูมิใจภูมิใจไทยไหมก็ภูมิใจไทยเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไง
แล้วก็พักในตระกูลเพื่อเพื่อชาติเอ่ยเพื่ออะไรเพื่อสาร
พัฒน์นะฮะ ก็มากันหมดแล้วแล้วก็มีประชาชาติหกที่นั่ง
ถูกต้องไหมฮะชาติพัฒนาอีกหนึ่งที่นั่งชาติไทยพัฒนาอีกหกที่นั่ง
ทั้งยังได้สอสอบัญชีรายชื่อจากเสรีรวมไทยไงถูกต้องไหม

มิ่งบอกจะเอาเกาหลีประเทศไทยให้เหมือนประเทศเกาหลี
ไงลุงมิ่งเขาช้ำใจเหลือเกิน
เพราะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยไปคุยกับเกาหลี

แหมกรุงมิ่งก็เป็นผอช่องเก้า

หลังจากนั้นลุงมิ่งเด้งก่อนก็เลยไม่ได้ต่อยอด
เกาหลีก็เลยเอาขึ้นขึ้นขึ้นลุงมี่เสียใจจนถึงตอนนี้

ครั้งนี้ อันนี้ลุงนิ่งคุยกับลุงนิ่งมาอีกหรือเปล่าอันนี้
อะไรนะ คุยกับลุง ปล่อยคุณคุยกับลุงมิ่งคืนเดียวอะ

ลุงมิ่งเสียใจว่าอุ้ยเกาหลีมันไปไกลแล้ว entertainment บ้านเรา
ลุงมิ่งร่วมมือกับลุงมดเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะฝ่ายไหนไป
คนไทยใจล่มเก้าพฤษภา
มดสรุปง่ายถ้าเป็นชาวบ้านไม่รู้เรื่องอีหน่อยเหน่เลย
เราจะสรุปได้ยังไงตอนนี้คือสรุปอะไรไม่ได้
ต้องรอไม่รู้ว่าจะลุ้นกันไปเรื่อยวันนี้ไม่มีใครตอบได้ฮะ
ว่าใครจะเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลเพราะถ้าสมมุติบวกไปบวกมาบวกกันยังไง
ก็แล้วแต่มันก็ไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ หรือเกิน สองร้อยห้าสิบ ออกมานิด เพราะฉะนั้นแล้วทุกพรรคที่
จะเข้าไปร่วมเนี่ยก็ต้องมีผล มี ผลแปร ตลอด อืม ฮะ พี่แล้วถ้าเกิดบวกมาแล้วพอๆกันเลยอะ อะแล้วยังไงอะไม่รู้ ก็เสถียรภาพไม่มีไง เราก็ไม่รู้ต่อไป เราก็ต้องดูเอาอย่างนี้ดีกว่าโมฆะเหรอ ก็ มันเท่าๆกันอย่างเงี้ย
เรื่องร้องเรียนตอนนี้มันร้อยกว่าเรื่อง โอ้โหเยอะมาก
ร้อยกว่าเรื่องบัตรบัตรออกมาจากไหนไม่รู้อีกเป็นล้าน
นั่นสิมีคนเขียนแซวกันในอินเตอร์เน็ตกันเยอะ

ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันโอชาวันนี้ปรากฏตัวแล้วนะฮะ
เมื่อวานปรากฏตัวใส่แว่นดำไม่พูดไม่จาเข้าธรรมเนียบปกติขึ้นห้องประชุมเลย
วันนี้นายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคอสชเป็นประธานประชุมคอสชเนี่ย
แล้วก็เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
ทุกวันอังคารเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นการประชุมคอรมอลเนี่ย
ระหว่างที่นายกแม่คุณดูรูปซะหน่อย

คอรมอก็มารับกัน

ถ้าแมวอย่างนี้เขาจะเรียกว่าแมวทักซีโด

เขาจะเรียกว่าแมวทักซิโด
ขอภาพอีกครั้งหนึ่งแองจี้ ดีนะ
ท่านก้มหน้าอยู่โชคดีของแมวมาก

นายกวิ่งเข้าโค้งปุ๊บ
เข้าโค้งแล้วนะแมวดำตัดหน้า
ความหมายของแมวดำตัดหน้าคนไทยก็จะไปมโนกันเอง
ใช่ แม่บางคนก็ด่าแค่แมววิ่งผ่านหน้าทำไมมึงตื่นเต้นอะไรกัน
แต่มันก็แปลกอะ ใช่ ถูก อยู่ดีๆมันมีมีแมว วิ่งอยู่ในทำเนียบ ใช่ปะ โอ้ย แล้ว เป็นวิญญาณของเสือดำบอกไหม

ทำไมอะ เขาไปดูกันอีก

เท้าของแมวเนี่ยมีสีขาว อ่าใช่

ที่วิ่งคือตรงจุดต้นอโศกน้ำหน่อย

แมววิ่งหายไปตรงหลังศาลพระภูมิแล้วก็ศาลตายายของทำเนียบรัฐบาล ก็คงทำคงไม่หายแล้วเพราะไปจับได้เพราะเป็น แล้วหายเลยเหรอ
นายกก็ถามแล้ว feeling ของนายกตอนแมวดำตัดหน้าเนี่ยเราจะเป็นไง
วดำตัดหน้ารถแมวดำกระโดดนู่นไม่ดีไม่ดีเขายังบอกไม่ดี
เขาบอกว่าแม่นายกก็เฉย
ในขณะที่ข้าราชการวิพากษ์วิจารณ์กัน
การเดินหน้าในเรื่องต่างอาจจะไม่ราบลื่นหรือเปล่า

พลเอกประยุทธ์จันโอชากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่พรรคพลังประชารัฐกำลังกำลังรวบรวมเสียง
สนับสนุนจากพรรคการเมืองต่างเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ด้วยนะฮะ
ก็แน่นอนก็วันนี้ข่าวที่เราเบรกหนึ่งหมดไปแล้วฮะสำหรับสามสิบหก

ใช่ตอนนี้คนจับตาเรื่องนี้มาก

เอาล่ะเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

แต่ที่บ้านเขาก็ยังไม่รู้รู้หรอกว่าเขา

อย่างที่แองจี้บอกต้องรอวันที่เก้าไง

คือหวยวันนี้รู้แล้วก็ แยกย้ายกันไปทำ
ก็ดูเอาเลขไหนเด่นนะครับผมคุณผู้ชม
เอ้าช่วงหน้า เออใช่ ช่วงหน้ามีอะไรครับ
เรื่องหมอกควันเชียงใหม่พยาวนี่ยังวิกฤตมากตอนนี้เดี๋ยวกลับมาฟังค่ะ

ให้คุณเล่าข่าวแล้วฮะฉันจะเงียบแล้วนะฮะ

อุ้ยหมดนี่เลยเหรอ โอ้โหกินน้ำเป็นขวดอะ กินน้ำไปเยอะ ครับ
เอาไปเรื่องของปัญหาหมอกควันบ้างเชียงใหม่พยาวตอนนี้ต้องบอกว่ายังวิกฤตมากทีเดียวนะคะ

แน่นมากค่ะเพิ่งไปนั่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่หนักหน่วงมาก
คือเป็นหมอกแบบขาวโอ้โหเห็นตั้งแต่ตอนลงเครื่องบิน
มองอะไรข้างล่างรันเวย์นี่แบบมองไม่เห็นเลยค่ะมันขาวไปหมดเลยอะอืม

มลพิษทางสถานการณ์หมอกควันทางภาคเหนือประจำวันนี้นะคะ
เวลาเก้านาฬิกาก็บอกว่าค่าฝุ่นละอองส่วนใหญ่ลดลงจากเมื่อวานนี้

คุณภาพอากาศมีค่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีขึ้นนะคะ
มีผลต่อสุขภาพโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีส้มอยู่เก้าพื้นที่ด้วยกัน
คุณภาพอากาศก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
พื้นที่สีแดงหกพื้นที่
อันนี้เป็นคุณภาพอากาศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ
พื้นที่สีเหลืองหนึ่งพื้นที่คุณภาพอากาศปานกลาง
แล้วก็พื้นที่สีเขียวหนึ่งพื้นที่เท่านั้นเอง

ก็มีค่าระหว่าง สามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะนะคะ ก็ถือว่ามาตรฐานเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบ ค่ะ
มีค่าระหว่าง ห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยกันนะคะ
ซึ่งเป็นดัชนีคุณภาพของอากาศ ทั่วโลกเลย

มีช่วงหนึ่งก็ขึ้นมาอาทิตย์ก่อนนี่ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
ด้านแพทย์หญิงสรินพันธ์ผ่องพันธ์ในแพทย์ชำนาญการกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลพยาว
ก็แนะนำประชาชนแล้วก็ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงหลังจากสถานการณ์หมอกควันเนี่ย
มีค่าเกินมาตรฐานแนะนำเรื่องการปฏิบัติตัว
เพื่อป้องกันและลดอันตรายที่เกิดจากหมอกควันซึ่งมีผลต่อสุขภาพแล้วนะคะ
ควรจะป้องกันตัวเองในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าหมอกควันจะกระตุ้นให้อาการของโรครุนแรงขึ้น
ดังนั้นช่วงที่สถานการณ์หมอกควันในพื้นที่จังหวัดพยาวยังคงเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่อง
ควรจะหลีกเลี่ยงกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง
ถ้ามีความจำเป็นจริงก็สวมหน้ากากอนามัยที่เหมาะสมค่ะ
ซึ่งในกรณีที่มีอาการแสบตาไอระคายคอหายใจลำบากติดขัด
อาการยังไม่ดีขึ้นควรจะต้องไปปรึกษาแพทย์แล้ว
ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่อยู่ทางภาคเหนือนะฮะ
เพราะจริงเวลาออกมาข้างนอกเยอะมันจะรู้สึกว่าแบบแสบคอ
ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นมาก็จะไม่สบายเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจ

ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับทางภาคเหนือ

น้องรถเมย์เคยเดินทางไปต่างประเทศ
หรือว่าในประเทศแล้วเคยลงผิดสนามบินบ้างไหม?
เคย น้องเคยแต่แต่เคยในที่นี้คือเราก็ไม่รู้ใช่ไหม จริงเหรอ
ขึ้นไปเสร็จปุ๊บอยู่ดีลืมตาขึ้นมา

หนูก็ตกใจดูเอาตั๋วขึ้นมาดู
ขึ้นถูกแล้วเราก็ไป ดูค่ะ อ่า
ทุกคนมาจังหวัดเดียวกันเราไม่กล้าถามด้วยอาย

ปรากฏว่า เขาประกาศอ๋อปลายทางลงไม่ได้

จอดเครื่องพิศนุโลกก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อ

อันนี้ยังเบา อันนี้หนักกว่า บริ แต่มันไม่รู้ไง อันนั้นคืออะไรคะ

ออกเดินทางจากสนามบินลอนดอนซิตี้
เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็เครื่องบินเนี่ยลำนี้กำหนดปลายทางจะต้องไปลงที่เมือง
แต่เครื่องกลับเดินทางไปลงจอดที่เมืองเอดินบะระของสกอตแลนด์

เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติเหมือนน้องรถเมย์เลย

เห็นป้ายยินดีต้อนรับสู่เอดินเบอเรส
เหมือนแล้วแล้วมันจะแบบ แล้วใน
จึงแจ้งให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องทราบนะครับ
หลังจากลงจอดที่สนามบินนะฮะเอดินบรานะครับ
แล้วก็นักบินก็พบความผิดพลาดครับ
เครื่องบินเนี่ยต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ออกเดินทางต่อ
ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ ห้าร้อย ไมล์หรือประมาณ แปดร้อยสี่จุดหก กิโลเมตรนั่นเอง
ทำให้เครื่องบินลงจอดที่สนามบินเนี่ยดูเซดอฟ

พี่แต่เมื่อกี้ดูจากเส้นทางคือคือลอนดอนอยู่ตรงนี้
อันที่เขาจะไปเนี่ยคืออยู่ข้างล่าง
แต่เมื่อกี้อันที่ไปผิดขึ้นไปข้างบนเฉย
มันคนละทางเลยนะ ย้อนกลับมามันคนละรูทอะ

ระบบนำทางที่มันชัดเจนอยู่แล้ว

หอควบคุมอากาศยาน

ถูกต้องเพราะว่าไม่ได้แจ้งมาว่าจะบินผ่านน่านฟ้าเข้ามา
หรือว่าเขาขึ้นปลายทางเป็นแบบ

เขามีการแจ้งออกมาไหม เอาอีกแล้วนะ หนูคิดไปไกลเป็นกกตแล้วลูก ครับผม

แล้วยังไงสุดท้ายสายการบินเขาออกมา ด้านโฆษกสายการบิน British Airways ออกมาแถลงนะครับ
ขอโทษผู้โดยสารโดยบอกว่าทางบริษัทจะติดต่อผู้โดยสารเป็นรายบุคคล
เพื่อแสดงความขอโทษที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางครั้งนี้
และจะทำการสอบสวนหาสาเหตุของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับ
เออนะพี่เช้ามีเรื่องดีมาอีกหรือเปล่าในวันนี้
มีสินะครับผมนะฮะเรื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ
ใครที่กำลังมองหาโอกาสดีให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
ฟังทางนี้เลยวันนี้มีข่าวดีมาฝากกันนะครับ
ถูกค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสดี
จะร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน
ด้วยการเตรียมจัดงานใหญ่เลยค่ะเพื่อมอบโอกาสสำหรับ
เพื่อมอบโอกาสสำคัญในด้านธุรกิจอาชีพและการศึกษา
ให้ทุกคนนั้นได้มาพบปะพูดคุยข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย
ผู้ที่ต้องการเป็นผู้ร่วมธุรกิจร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ซึ่งก็เปิดรับกว่า สามหมื่นห้าพัน อัตราด้วยกัน
และที่สำคัญรวมไปถึงนักเรียนฮะ
นักเรียนที่สนใจจะขอรับทุนนี่แหละสำคัญคุณฟังดี
ถ้านักเรียนที่สนใจจะขอรับทุนการศึกษา
หรือสมัครเรียนกับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาพิวัฒน์นะฮะ
แล้วก็สถาบันการจัดการปัญญาพิวัฒน์เนี่ย

ร่วมฟังการสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด

แล้วก็สินค้าภาคการเกษตรที่จำหน่ายในร้านเซเว่น
ได้ในราคาพิเศษอีกด้วย
ในระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะ
ที่บริเวณชั้นสองอาคารบีศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะคะ
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น

ผู้สนใจเข้าร่วมได้ฟรีเลยนะคะ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์บาย

ไปหาขนมหางาน

ไปนะไปกันนะครับผม
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ

ดิวเดอะสตาร์ที่ โอ้ขวัญใจน้องมดเลย

วันนี้ไปเจอพี่อาร์ตพี่อาร์ตพระสุทธิ์อาร์ตพระสุทธิ์

ทำไอจีอยู่เธอซื้อมานั้น

ค่าตัวการถ่ายแบบไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก

วิ่งงานวิ่ง พี่ดิวเขาก็บอกว่าเขาแบบ

เขาจ้างกันทีเขาหนังสือเขารวยขนาดนั้นเลยเหรอ

มีคนติดต่อซื้อตัวน้องดิวแล้วด้วย

เออสักครู่เดียวฮะ

วันนี้เขาแถลงข่าวกันไปใครก่อน

คนก็ถามว่ายายาขึ้นไหมก็ต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะ

ก็ณเดชน์ก็บอกว่าจะต้องมีคู่จิ้นอย่างยายา

แล้วก็จะได้เห็นยายาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันแน่นอน

เธอจะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน

แต่ก็จะมีซีนหวานแบบคอนเสิร์ตคู่เลยมั้งก็ต้องรอติดตามกันนะฮะอยากให้ไปสนุกกับโชว์แล้วก็เป็นความฝันของเขาที่จะได้ทำอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็เห็นฝ่ายเออณเดชน์ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็ซ้อมหนักตัวเธอเองก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้ ครับผมฮะ
ส่วนที่ประเด็นยาย่าเนี่ยที่มีชื่อติดอันดับสาวหน้าสวยระดับโลกมาหลายต่อหลายโพลเนี่ยนะครับ
ล่าสุดก็ติดอันดับที่สิบสามของเอเชียนะฮะ

แล้วก็คิดว่าตัวเองความสวยที่อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมากกว่า ถูก
โดยเจ้าตัวก็ยังบอกว่าหนูว่าหนูสวยนะคะ
จะบอกว่าหนูไม่สวยก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ

สิ่งที่ชอบที่สุดบนใบหน้าก็คือคิ้วของตัวเองนี่แหละ
เพราะเออไปสักคิ้วเหมือนยายาดีไหมแองจี้
คุณแม่จะไปสักคิ้วเหมือนยาย่าเหรอ?
ใช่คุณแม่คิวเหมือนอย่างเดียวไม่ได้นะคุณแม่

คิ้วเขาบอกว่าคิ้วคนที่โงเห้งดีเนี่ย
สามคนดาราเนี่ยคือใครรู้ไหมหนึ่ง

คิ้วอย่างณเดชน์เนี่ยโงเห้งดีสุด
เนี่ยเขาบอกถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูคิ้วอย่างยาย่า
เต็มแล้วเรียงยาวมันจะไปจุดไปไปจบอยู่ที่

เพราะว่าดูจากช่วงนี้

แต่หล่อนไม่ถึงต่างตายเห็นไหม
หล่อนสวยไหมเออหล่อนไม่ถึงหางตาหล่อนถึงแค่ตรงนี้

งจี้พยายามดึงหางตาให้ไปเข้ากับคิ้ว ใช่
แต่คอนเสิร์ตนี้ไม่มีคู่เดียวหรอกที่หวานคุณแม่

อยู่ข้างล่างเวที เอาตายนั่นนายกู
โอ้นี่รู้คู่ด้วยนี่แสบตรงนี้ แสบตรงที่รู้เนี่ย เออ ป้าตือ เหรอ ปากเสีย ไป อะไปดูกันเผื่อเห็นยา
ทำอะไรไม่เคยทำนะฮะ นะจ๊ะอันอีกคนนึงนี่คุณอ้ำพัชราภาคนนี้ก็สวย
หรูดูแพงตลอดเขาบอกว่าช่วงนี้บางทีเขาแอบบ่นว่าตัวเขาอ้วน ไม่ เออมันบ่นกับฉัน
ดูพี่อ้ำ บ่นกับฉันไม่มีความอ้วนเลยแต่นางบ่นว่านางอ้วน
เขาบอกว่าเขาแบบว่ารู้สึกว่าเขาอ้วนขึ้น
นี่ดูคุณอ้ำพัชราภาสวมใส่ชุดนี้นะคะ
เดรสสั้นสีดำขับผิวขาวออร่า
แบบว่าเขาก็ใส่ชุดรัดรูปนะอวดซวดทรงเอวแบบชัดเจนมาก
ก็โพสต์ท่าแบบสไตล์ชิลแต่ว่าดูเป็นมืออาชีพสุดนะ
สำหรับท่าโพสต์ของพี่อ้ำเนี่ยขาก็ยาวสวย
เรียกว่าเป๊ะทุกสัดส่วนดังนั้นพี่อ้ำไม่ต้องเลย
จริงทุกคนลงความเห็นตรงกันนะว่าผอมอยู่

อ้ำพัชราภาเป็นผู้หญิงที่กินเท่าไหร่ก็ไม่

ไม่นางกินปกติเนี่ยนางก็กินไม่อ้วน

เรายังไม่รู้สึกเลยอะพี่อ้ำบอกขึ้น เออพี่อ้ำมีความสุขกับไฮโซ ช่วงนี้เขา happy ไง แฟนเขาก็ชอบ

เออนะ ดูสิเพื่อนเพื่อน
น้องโอ้น้องฉัดน้องฉัดเนี่ยยอมแล้วครับเออน้องฉัด
แต่ขาเล็กจิ๋วเลยพี่อาร์ม
คุณที่เขียนคิวให้เห็นไหมคะคิ้วสำคัญจริงคุณแม่ คิ้วสำคัญเนาะเดี๋ยวต้องไปสัก

ทีไรเงินหมดทุกที เออใช่คุณแม่ต้องคิ้วต้องดีคิ้วต้องดี
มันจะต้องเต็มอะ อ๋อ กินแค่แค่ดมก็อ้วนแล้วนะพวกเราอะอย่าไปหวังว่าคำว่าผอมมันจะเกิดหรือเปล่า แค่อาหารผ่านอะใช่ไหมแองจี้แค่ คุณแม่ทานแล้วอ้วนง่ายเหรอ ง่ายไหม
กลิ่นเข้าอะมันก็อ้วนแล้ว แต่อย่างพวกเนี้ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ใช่ ก็คุณแม่แบบนี่ไงกินแล้วคุณแม่

หลายที่ ติดเทรนเนอร์ไปฉะเชิงเทราบางไปนู่นบางไป อ๋อเพราะติดเทรนเนอร์ใช่ไหม
ไปไหว้หลวงพ่อโสธร ตรงนี้ไปซื้อน้ำมะพร้าว ครับผม
มาถึงเรื่องราวของน้องดิวกันบ้างดีกว่านะฮะน่าจะถูกใจน้องมด
แล้วก็พี่ม้าวันนั้นก็ถูกใจฮือฮาเลยทีเดียว โอ้โห ม้าชอบเหรอ

ไหนม้าบอกฝึกจิตทั้งวันทำไมม้าจับขวดน้ำไม่

กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลครับคุณผู้ชมครับ
สลัดผ้าไทยแบบสุดสยิว
โชว์ของดีเป็นการประเดิมนิตยสารฉบับหนึ่งล่าสุด
น้องดิวได้มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์นะครับว่า

ถ่ายนูตถ่ายเซ็กซี่มันก็ต้องถอดเป็นเรื่องปกติ
ถามว่าเขินไหมผมเริ่มชินตั้งแต่ถ่ายแบบครั้งแรกแล้ว

มันไม่ได้เห็นเต็มแบบนี้ค่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาต้องการความแรงมากขึ้น
ซึ่งผมก็เป็นคนทำอะไรก็ต้องไปให้สุดครับ
ใครที่ไม่ชอบก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวังที่ไปถ่ายอะไรแบบนี้
แต่อยากให้เข้าใจว่ามาทางเซ็กซี่ตั้งแต่แรกแล้ว
ผมเนี่ยยังมีหนี้ค่ารถผมซื้อบ้านนะครับ
ซื้อบ้านก็เลี้ยงปากท้องนะแล้วก็ที่บ้านเนี่ยก็อายุมากนะครับผมเราก็อยากจะช่วยเขานะครับ
ถามนิดนึงว่าที่คุณยืนมีผ้าขาวบางปิดนิดนึงเนี่ย
ภาพนี้ตัดต่อไหมซึ่งหลายคนเนี่ยคิดว่าตัดต่อ
เรียวครับนะฮะเขินมากมีเขินมากด้วยนะครับแต่ตอนเรียนตอนเรียวไม่เขินนะครับ
ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทำให้การตอบรับดีมากเลย
ถ่ายไปล่าสุดค่าตัวหลักแสนจริงไหมนักข่าวถาม
แสนกว่าครับพี่เงินที่ได้เนี่ยก็คือช่วยที่บ้าน
คือตอนนี้เนี่ยบ้านผมเนี่ยอายุเยอะแล้วก็เลยแบ่งให้เขาบ้างนะครับผม
แล้วก็แบ่งไปจ่ายหนี้ผมซื้อมอเตอร์ไซค์
มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วกับหนี้บ้าน
ซึ่งผมทำคนเดียวพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ทำงานแล้ว
แล้วมีคนติดต่อมาขอดูแลไหมนักข่าวก็ถามอีก
เพราะว่าอาจจะมีเหล่าบรรดาแม่ยกมาติดต่อ
พูดตรงมีครับถามว่าแนวซื้อเลยมีไหม
คือถ้าแนวนี้เนี่ยผมจะคุยกับเขาดีว่าผมไม่รับ

พี่มดเขาตั้งใจจะโอนอยู่เนี่ย

แต่ถ้าถ้าพี่มดอยากไปผมให้เต็มที่คือกินข้าว

ทำความรู้จักกันโอเคได้ฮะ
ยังไงพี่มดหาที่พักให้ผมด้วย เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ตื่นเต้นแล้วไหมวะ
อะไรนะ มันก็ถ่ายกันอย่างนี้หมดทุกคนในไอจีนะแองจี้เนาะ
แต่นี่กำลังฮอตไง อันนี้เขาเรียวนะเขาไม่มีอะไรปิด
กับพี่ปิ๊บไฮคุณแม่ก็ไปถ่ายเขาตีสองตีสามตีสี่ไงแต่พวกหนูยังไม่เคยเห็นว่าหนูก็ตื่นเต้น
แต่คนอย่างหล่อนหน้าอย่างหล่อนมัน innocent เหรอฮะ

เหมือนว่าอยู่ในสระว่ายน้ำด้วยเลยทำไมรู้ขนาดนี้

แล้วรู้ไหมมดว่าคนที่ติดต่อมาเนี่ย

ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายฮะ ส่วนใหญ่นี่บอกว่าติดต่อมาเป็นผู้ชาย ผู้หญิง
ถามว่าผู้หญิงแก่มีไหมก็มีครับแต่ว่าผู้ชายเยอะกว่า
เธอหยุดคำว่าผู้หญิงแก่แล้วตัณหากลับมันผิดไปแล้วค่ะโลกทุกวันนี้
บริการอะไอ้แอปอะไอ้แอปหาคู่อะไอ้แอปที่แบบบริการทานข้าวเธอเข้าไปดูหน้าอย่างนี้ทั้งนั้นเลย

อีรุธอีรุธเปิดเปิดเปิดแอปนั้นให้เขาดูหน่อย

ตบปากค่ะ

ไม่เอาสิพันห้าพี่ก็มือสั่นแล้วน้อง

ไร้สักเหรอเนี่ย เบรก ยกตู้เย็นเข้าบ้านเลย เบรก คุณโหดมากเลยคุณมดโอ้ตายแล้ว กูดูอยู่ เบรก ไม่น่าล่ะ
ไม้สักในโกดังป้าหายไปไหน ลูกชายนี่เอง เอาช่วงหน้าคุณเกรทวรินทร์อย่าบอกว่าถ่ายนูดไม่ใช่ใช่ป่ะ อ๋อ ตกใจหมดเลย ไม่ใช่ เป็นเรื่องอะไร

จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าครับ
กลับมาอยู่ต่อนะฮะมาถึงเรื่องราวของสาวปูปายาบ้าง

ปาร์ตี้วันเกิดมีน้องดีแลนด์ร่วมเป่าเค้กด้วย
รักยังหวานฉ่ำมากสำหรับปูปายานะครับผม
กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติคุณแมททิวบรากนั่นเองนะฮะ
เรื่องวันนี้เนี่ยทั้งคู่คบกันมา สาม ปีแล้วนะครับ

ล่าสุดเรียกว่าฉลองวันเกิดของปูปายา
เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาที่ผ่านมานะครับ

แฟนนุ่มสุดหล่อนั่งอยู่ข้างนี่ครับ

นั่นคือการจูจุบครับนี่ครับโอ้ จู

ซึ่งดูแล้วอบอุ่นละมุนละมัย

ดีแลนก็น่ารักเซ่เลยมีน้องแล้ว ไปเมืองนอกเหรอ ไปเขา

เขาบินเก่งมากแป๊บนึงเขาก็โผล่นิวยอร์กโผล่ เออไปบ่อยเนาะ

พี่หนูไปแคสต์งานหนูเสียแต่เงินอะ

ต่อ เหรอมันก็ต้องไปแคร์เพราะมีโมแล้ว
ไปใครก็ต้องไป อืม นะ อันนั้นก็วันเกิดใช่ไหมคะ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
ได้ เขาก็คงอยากเป็นนักบินไหม ทำไมอะ จมูกบานจมูกบานไอพ่นไงไอพ่น นี่เราก็อุตส่าห์จะตอบไปทางที่ดี
แฮชแท็กต่อไปบอกดูปีกจมูกนายสิกางยิ่งกว่าปีกไก่ทอดหาดใหญ่
แฮชแท็กพร้อมโชว์เซ็กซี่เล็กเสื้อแบบอกร่องคว้าลึก
ซึ่งบัตรนี้เต็มไปด้วยขนม ขนขนรกรุงรัง
ไม่เจอนายนานหลายปีตั้งแต่อนุบาล
ตอนนี้เราโกอินเตอร์มาเป็นนายแบบที่ญี่ปุ่น
เลยมีแต่รูปนายรูปนี้ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย

คิดถึงทุกวันแต่ก็ไม่ได้อยากเจอ
รักเกรทมากเกรทบอยกลอยใจ

เป็นคนที่เขียนแคปชั่นได้ฮามากทีเดียว

ไปเป็นนายแบบ เขาเขียนอย่างนั้นไปเป็นนายแบบ เอาเหรอ หลายคนสงสัยว่าพี่บอยไปทำไมคนเดียวไปทำไมคนเดียวไม่รู้แต่น้องรถ
พี่บอยจะถ่ายเหมือนน้องดิว อุ้ย บอยปกรณ์ อุ้ย บอยไหน ตายละ โอ้คุณไม่ตรงนี้กระเทยส่งต่อกันยิ่งกว่า ตื่นเต้น เหรอ

เออฉันฉันมีเธอ มันก็ต้องไปโหลดเอาสิ จะไปโหลดกับเขาบ้าง ทำไมถ่ายเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไหมล่ะหนูอะ อุ้ยไม่ถ่ายแบบทีนึงใช้มีรูป มันใช้รูปเดี๋ยวนี้มันเป็นโหลดมันไม่ต้องไปพิมพ์ไง

อ้าวเนี่ยติดตามเรื่องของกรกตกันต่อ คุณแม่จะมาอัปเดตนะพรุ่งนี้นะ ไป ถูกต้อง

บ